เอาละครับพร้อมชิมแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวเลือดเดือดนะครับผมเอาล่ะเราต้องใส่น้ำจิ้มอะไรพวกนี้ไหม
แต่จริงแล้วอยากให้ทานก่อน ทานก่อนปรุง รสชาติมันจะอ่าพอดีแล้วแต่ถ้าต้องการรสที่ว่าเข้มข้นเด็ดกว่านี้ก็พริกเผาเลยค่ะอือฮึ ให้ชิมก่อน
อ่าโอเค อืมนี่ก็รสจัดอยู่แล้วนะ ก็ถือว่ารสเข้มข้นอยู่แล้วนะ อันนี้คือเราใส่เลือดด้วย ค่ะ ใช่ค่ะเป็นน้ำตก
น้ำตกก็จะเข้มข้นแบบนี้ แล้วที่สำคัญไม่มีกลิ่นคาวของเลือดเลยใช่ค่ะ

เพราะเราทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต้องทานน้ำซุปร้อนแบบนี้มันยิ่งอร่อย
ยิ่งถ้าได้พริกเผาตัวนี้ไปมันก็จะมีความความเผ็ดด้วย

หมูนี่ก็นุ่มมากเลยนะเราหมักด้วยอะไรอะเหมือนเหมือน
พวกใช้ เอ่อ เครื่องปรุงรส
ซีอิ๊วก็มีพริกไทยซอสภูเขานิดหน่อย

จะได้เนื้อที่นุ่มแบบนี้นะฮะอะ อื้อหือ

พอกัดเข้าไปมันมีกลิ่นยาจีนหอมขึ้นมาเตะจมูกเลยอะ
แล้วก็เนื้อนุ่มมากครับ ยังมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่ลูกค้าชอบทานก็คือเอ็นแก้ว
อ่านี่เธอต้องลองอีกอันหนึ่งใช่ไหมครับเอ็นแก้วนี่แหละ อืม
มันนุ่มเลยเนอะมันเคี้ยวไปมันนุ่มเหมือนบอกไม่ถูกเหมือนเคี้ยวอะไรอะ
แต่มันนุ่มนุ่มนุ่มแล้วก็เขียวได้เรื่อยเลยอืมอย่างนี้จานเท่าไหร่เนี่ย
ที่อย่างคุณน็อตทานนี้จะเป็นชุดพิเศษ หกสิบห้า แต่ปกติเราก็จะมีราคา สามสิบห้า

ก็จะมีหมูหมักตับลูกชิ้นหมูเด้งอ่าแล้วก็ถ้าเป็นสี่ห้าก็คือใส่ครบทุกอย่าง ใส่ครบ
มีหมูตุ๋นกับเอ็นเพิ่มขึ้นมาด้วย
นี่หกสิบห้าบาทนอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวเลือดเดือดแล้วทางร้านมีเมนูอะไรอีก
ก็ที่ร้านลูกค้าจะชอบทานก็คือข้าวไข่เจียวไข่เจียวของที่ร้านนี้จะฟูแล้วก็กรอบคู่กับเกาเหลา

หลังจากที่ตัวเองได้มาดูแลร้านต่อจากพี่ชายแล้วเป็นไงผลตอบรับเป็นไงบ้างคนแถวนี้เขาว่า

ก็ค่อยปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยแรกก็จะสับสนหน่อยเพราะว่าขั้นตอนการทำก๋วยเตี๋ยวนี่มันมันเยอะวุ่นวายมาก
ตลาดนี้ก็จะไปเองนะคะเพราะไปเลือกวัตถุดิบด้วยตัวเอง

เปิดร้านก็ลงมาเตรียมของอีกทีต้มน้ำต้มอะไรก็เก้าโมง

เริ่มขายก็เสร็จแล้วถ้าน้ำเดือดก็ขายได้ก็ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมง
โมงเริ่มเปิดขายแล้วปิดกี่โมงครับ

ค่ะก็เริ่มพยายามจะ พัฒนาให้ก็พยายามจะถามลูกค้าว่าเป็นไงรสชาติเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเราเป็นมือใหม่ไม่เหมือนพี่ชายเขานี่สิบกว่าปีของเขานี่จะเป็นมืออาชีพ
แล้วพี่ชายเขามาชิมหรือยังแล้วเขาบอกว่าได้ไหมผ่านไหม

เขาบอกว่าผ่านนะใครอยากจะมาลองทานก๋วยเตี๋ยวเลือดเดือดนะครับเดินทางมายังไงร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ร้านนะคะเข้ามาในซอยรามคำแหง ห้าสิบสองทับ สอง ค่ะ ประมาณ สี่ร้อย เมตร ร้านจะอยู่ใต้ตึกสินเศรษฐีคอนโดอะค่ะ ตรง มาเรื่อยๆ ค่ะ ครับอ่าจากซอยตรงมา เรื่อยๆเลยตรงมาเรื่อย ดูขวา
มือดีๆนะครับผมจะเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวเลือดเดือดนะครับเปิดสิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่ม ทุกวัน ไม่หยุดเลย ฝากร้านสักหน่อยนึง สองทุ่มครึ่ง ทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุด
ค่ะ มีโอกาสลองแวะมาชิมนะคะก๋วยเตี๋ยวถึงจะเป็นร้านเล็กๆแต่ก็บริการด้วยใจค่ะ
บอกเลยนะคะว่าถึงจะเป็นร้านเล็กซ่อนตัวอยู่ในซอยรามคำแหง
ห้าสิบสองทับสอง แต่ถ้าเที่ยงเมื่อไหร่ร้านก็แทบแตกเลยแหละค่ะ
เพราะลูกค้าทั้งขาประจำและขาจรต่างก็แวะเวียนมาสั่งออเดอร์กันรัว
เอาเป็นว่าลองแวะมาทานสักชามสองชาม
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูรสชาติเข้มข้นแบบไทยกันไปแล้ว
เรายังมีเมนูเส้นอนาชาติรออยู่
โดยไฮไลท์ร้านนี้นะคะเขาได้รับสมยานามว่าเป็น
ร้านอาหารอิตาเลียนหลักสิบกับคุณภาพเกินคุ้ม
เด็ดคุ้มค่าขนาดไหนตามเฮียน็อตของเราไปสืบสาวเรื่องราวกันต่อค่ะ
ถ้าสองร้านแรกคุณผู้ชมมาไม่ทันไม่ต้องกังวลนะครับ
เรามีอีกหนึ่งร้านนะครับเรียกได้ว่าเป็นร้านขวัญใจของชาวรามคำแหงเลยครับ
เขาเปิดต้อนรับคุณผู้ชมอยู่ร้านนี้นะครับจุดเด่นของเขานะครับ
คืออาหารอิตาเลียนนะครับราคาหลักสิบแต่ฝีมือระดับโรงแรมห้าดาวครับ
ผมพูดถึงขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมอย่าหาว่าผมโม้เลยนะครับ
เดี๋ยวตามไปดูกันเลยว่าที่ผมพูดนั้นมันจริงหรือเปล่าครับผม
สวัสดีครับเชฟไกร นะครับผมเอ๊เชฟไกรทำไมถึงกล้าใช้ชื่อเชฟครับผม สวัสดีครับพี่น็อตครับ
จริงๆก็เป็นเชฟทำงานมาก่อนนะครับอยู่โรงแรมอยู่ภัตตาคารห้าดาวมาก่อนครับผม
แล้วก็ได้ เบื่อการทำงานแบบเป็นกะเป็นเวลาเบื่อ ต้องมานั่งรับคำสั่ง อ๋อ
ก็เลยคิดว่าเรานี่น่าจะพอทำเองได้อย่างเงี้ยฮะ
ก็เลยคิดไอเดียว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงตอนนั้นไอเดียแรกที่ผุดขึ้นมาก็
ได้ดูรายการต่างประเทศที่มันดังที่เขาทำเป็นล็อกเดียวแล้วก็มีเชฟโน่นเชฟนี่มาทำ
แล้วก็ทำอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเออเราน่าจะทำได้
เราก็น่าจะทำได้สะสมประสบการณ์การเป็นเชฟมากี่ปีครับ
ก็นับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับตั้งแต่อายุสิบสี่นะครับ ครับ เฮ้ย
เริ่มทำงานตั้งแต่สิบสี่เลยเหรอ ตอนนี้ก็สามสิบแปด สามสิบเก้า
ยี่สิบกว่าปีแล้วครับสิบสี่ทำอะไรอะเป็นเชฟแล้วเหรอ?
สิบสี่นี่เป็นผู้ช่วยหั่นผักยกจาน เป็นหน้าเขียงประมาณนี้ครับ เป็นเชฟจ เป็นหน้าเขียงหน้าเขียง แล้วก็เริ่มเป็นเชฟตอนอายุเท่าไหร่
ทำงานทั้งโรงแรมมาแล้วประสบการณ์นี่มากมายยี่สิบกว่าปี
ดีกว่าจากการดูทีวี เปิดมากี่ปีแล้ว ใช่ครับ รวมๆแล้วก็ร่วมสิบปีนี้ครับ
เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
จะมีเชฟคนเก่งมากความสามารถที่สั่งสมประสบการณ์

และใครจะไปคิดว่าจากเด็กเสิร์ฟในพัฒนาคารวันนั้น
จะได้มาเป็นเชฟคนเก่งในวันนี้
ก่อนตัดสินใจออกมาเปิดร้านเล็กเป็นของตัวเอง
คุยไปคุยมาเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยแล้วล่ะสิ
ว่าแต่คุณผู้ชมสงสัยไหมคะว่าทำไมต้องเป็นย่านนี้
ทั้งๆที่กรุงเทพมีย่านใหญ่ๆที่ทำเงินได้ตั้งเยอะแยะ
ที่แรกก็ผลตอบรับดีเลยครับ พอเปิดปุ๊บเนี่ยขายดีแต่วันแรกเลย อืม
เหรอไอ้ที่ทำให้เราขายดีเพราะอะไร?
เป็นจุดเด่นที่ว่าอาหารอิตาเลียนคือคนที่อาจจะคนคนเราทั่วไปอาจจะเคยทานในห้างบ้าง
ในภัตตาคารบ้างแต่โรงแรมจริงจริงอะผมว่าน้อยคนที่เคยทาน อืม
แล้วพอมีคนมาทานที่ร้านผมเอ๊ะทำไมมัน อร่อย อะอร่อยกว่าด้วยบางที มาตรฐานโรงแรม เออ
ประมาณนี้ฮะก็เลยปากต่อปากพูดกันในโซเชียลพูดกันในอินเทอร์เน็ตต่างๆเงี้ย
ก็เลยแบบปากต่อปากพากันมามากินเออทุกคนก็บอกเอออร่อยอร่อย
เหมือนโรงแรมเหมือนโรงแรมอย่างนี้ประมาณนี้ครับมันก็เลยได้ชื่อว่าเป็น
เห็นตรงนี้เขียนว่าเริ่มต้นเพียงห้าสิบบาท ห้าสิบบาทมันทานอาหารคุณภาพโรงแรมได้แล้วจริงเหรอ ใช่ครับ
อ่าถามว่าเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมคือวัตถุดิบ ingredient คงจะไม่เหมือนเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ถามว่าทำได้เหมือนเขาไหมผมว่ากล้า confirm เลยว่าการันตีได้เลยว่าเหมือน
ตอนนี้เรามั่นใจในฝีมือและประสบการณ์แหละคราวนี้ไปดูเมนูเด็ดของเชฟดีกว่าว่ามีเมนูอะไรบ้าง
เดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยนะไปเลยครับเชฟครับ
เอาละฮะเมนูเด่นเมนูขายดีเมนูเส้นของทางร้าน
เชฟไก่มีเมนูอะไรบ้างครับ ครับก็มีสปาเกตตี้โบโลเนสนะครับ
โบโลเนสอันนี้เราคุ้นเคยเด็กๆชอบทาน เฟตูชินี่ ครับแล้วก็เฟตูชินี่
ผักขมอบชีส อันนี้เราคิดเองเลย คิดเองเลยฮะเอาไอเดียจากผักขมอบชีส
แล้วก็คนไทยเราชอบทานข้าวทานอะไรหนักเลยอัดเข้าไปอีกเป็นเฟสตูชินี
สมผสานกันเลยนะครับผมสุดท้ายเมนูนี้คือ แล้วก็โอเลโอเล่เป็นผัดแห้งใส่กุ้งครับผม
เลโอเล่ shrimp ครับ โอเลกุ้ง ครับผมก็จะมีส่วนประกอบนะครับ อ่า อันนี้นะฮะ
ก็จะมีกุ้งกุ้งไทยเรานี่แหละครับ แล้วก็มีกระเทียม ครับผมกระเทียม
แล้วก็จะมีพริกพริกแล้วก็มะเขือมะเขือแล้วก็ใบโหระพาครับแล้วก็เห็ด
แค่นี้เอง ครับผมปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทย เท่านี้เลย เท่านั้นเลย
เลี่ยนเขาเน้นวัตถุดิบที่ดีแล้วก็มีแค่เกลือพริกไทยแค่นี้ก็อร่อย
ถ้างั้นลงมือทำเลยดีกว่าไปเลยครับ
เบรกจากการเดินทางไปตระเวนทานก๋วยเตี๋ยวกันสักครู่ค่ะเพราะเล่าเส้นเป็นเรื่องมีเรื่องราวดีๆมาฝาก
โดยเฉพาะคนที่หลงรักการทานอาหารสตรีทฟู้ดที่ต่อจากนี้ไปไม่ต้องเดินทางไกลๆหรือต้องไปยืนต่อคิวนานๆอีกแล้วล่ะค่ะ
เพราะ King Power เขาเปิดโซนใหม่เอาใจนักชิมกับโซน Thai Taste Hub แหล่งรวมสตรีทฟู้ดใจกลางกรุง ที่รวบรวมร้านอาหารอร่อยร้านดังกว่า สิบเจ็ด ร้านมาไว้ที่เดียว
และวันนี้เราก็คัดเลือกสองร้านเส้นระดับตำนานมาให้ได้ชมและชิมกันค่ะ
ร้านลองเมืองเกาเหลานะคะ ตั้งแต่ปี สองสี่เก้าห้า เนี่ย ถึงปีนี้ก็ หกสิบหก ปีแล้วนะคะ จุดเด่นของเราจริงๆก็คือพวกเปื่อยเอ็นสามชั้น เราจะตุ๋นจนเปื่อยนุ่ม
น้ำซุปของเราเนี่ยเราได้จากการตุ๋นเนื้อ

แนะนำเป็นเส้นใหญ่เนื้อโคขุนพรีเมียม

ก็คือจะมีความหอมมากกว่าเนื้อปกติ

เราจะไปต่อกันที่ผัดไทยเจ้าเก่าแก่

ร้านทิพย์สมัยผัดไทยประตูผี
เจ้าของตำนานพร้อมจะถ่ายทอดเรื่องราว

มีมาถึงทุกวันนี้เนี่ยเจ็ดสิบเอ็ด ปีละ
แต่จริงๆแล้วมันเริ่มตั้งแต่สมัยคุณยายแล้ว

ใส่มันกุ้ง กุ้งสด และห่อไข่

คัดสรรแต่วัตถุดิบที่มีคุณภาพดี

เส้นจันทร์เราก็ต้องเลือกเส้นจันทร์ที่มีคุณภาพดี
รวมถึงทักษะฝีมือของพ่อครัว
เป็นสิ่งสำคัญต้องมีการฝึกฝนมีเทคนิค

รับรองนะคะ มาทานที่นี่รสชาติ

ดูจบแล้วก็รีบมาช็อปไปชิมไปแบบชิล
กับสตรีทฟู้ดร้านอร่อยร้านดังได้ที่
โซนไทยเทสหับเปิดบริการทุกวัน
ตั้งแต่ สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ